ทั้งวันนะครับ มีญาติพี่น้องของผู้ที่สูญหายไปจากเรือหลวงสุโขทัยเนี่ย มาติดตามมาเฝ้ารอเพื่อรอฟังข่าวกันตลอดทั้งวันนะฮะท่านผู้ชมครับ คือบางคนบอกว่าถ้าเป็นป่าเป็นเขาเนี่ยเขาจะเดินขึ้นหาเองละ แต่นี่มันเป็นทะเลฮะที่คลื่นลมในทะเลเนี่ยมันดุแล้วก็คลั่งเหลือเกินในช่วงเวค่ะ ลานี้

ส่วนหนึ่งก็ยังรู้สึกติดใจกับระบบของเรือที่เกิดเหตุ
เพราะว่าเขาเห็นว่าลูกหลานของเขาเนี่ยลงเรือรบ
คิดว่าน่าจะปลอดภัยน่าจะสบายใจ
ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเจอเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้
เรือลบเนอะเรือหลวงความมั่นใจของเราเนอะ

เรา รู้สึกว่าเขามีความปลอดภัยนะคะกับเรือ

แต่พอลูกคุยกับเรานะลูกหลานคุยกับเรา
เขาบอกว่าแม่ หนูมีแค่ห่วงยาง
ชูชีพไม่ครบขาดอยู่สามสิบ
หนึ่งในสามสิบลูกเราไม่ได้

โดดลงไปโดดไป อนาคตไม่รู้
กลางทะเลถ้าเป็นป่าเป็นเขาเราหาแล้ว
เราไปแล้ว แต่นี่มันในน้ำ

วันนี้ก็มาเฝ้ารอกันอยู่นะฮะ
แล้วนี่ฮะยืนเฉง้อมองไปที่ท้องทะเล

คือพวกเขาบอกว่าเขาไม่รู้จะทำอะไรได้ดีกว่านี้แล้ว
ก็ได้แต่เฝ้ารอด้วยใจร้อนรนนะครับ
แล้วก็บอกกับผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า

ทะเลดุมากไม่เคยเห็นคลื่นลมทะเลที่ไหนรุนแรงขนาดนี้
ทุกคนได้แต่ภาวนาให้ลูกหลานของทุกคนเนี่ยปลอดภัยนะครับ
คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ
มีครอบครัวของผู้สูญหายเดินทางมาจากจังหวัดกำแพงเพชร
จุดทูปเก้าดอกขอพรจากพระแม่ธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์

เพื่อขอให้ลูกชายกลับคืนสู่อ้อมอกอย่างปลอดภัยค่ะ